ที่มีกระแสดราม่านี้เกิดขึ้นนะคะ

เพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวบานปลาย
อย่างต่อเนื่องเมื่อมีกลุ่มแฟนคลับบางคน
มองว่าสาวมินมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป

สังเกตได้จากการตอบคำถามกับพี่สื่อมวลชน
สาวมินจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ควันหลงดราม่าเรื่องกระเป๋าแบนหรูที่ซื้อให้กับตัวเองในวันคล้ายวันเกิด
จนบานปลายกลายเป็นเรื่องถูกตรวจสอบการชำระภาษี
ทำให้นางเอกสาวมินพีชยาโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ไม่น้อย
ช่วงหลังแฟนคลับบางกลุ่มมองว่าเธอดังแล้วนิสัยเปลี่ยน

หากสิ่งที่ผ่านมาทำให้คนเข้าใจผิด
พร้อมกับขอเวลาจัดการเรื่องทุกอย่างให้ถูกต้อง
และย้ำว่าไม่มีการใช้สิทธิพิเศษใด
ในการนำกระเป๋ากลับเข้าเมืองไทย

เธอเลือกที่จะไม่อ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ต

แต่ว่ารอเวลาที่ไปเอาของแค่นั้นเองเนาะ

หรือว่าอาจจะให้จ้างคนไปเอาก็ได้

ใช่เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนอะ
ไม่ได้มีช่องลับลึกลับใดทั้งสิ้น

ไม่ได้มีการตรวจ ใดเนาะ

ใช่ก็ถ้ามีอะไรที่มินทำให้หลายคนไม่พอใจ
ก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ

เพราะบางทีเราก็อาจจะไม่เหลือความเป็นตัวตนเลย
ว่า คอมเมนต์มัน